พร้อมเสิร์ฟข่าวแซ่บกันอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยลิ้นลั่นเลย
ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจมากที่สุด

เมื่อคืนนี้ค่ะปันปันสุธตาได้มีการอัพรูปภาพลงในอินสตาแกรม
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาสืบไปต่างนานาว่าเกิดอะไรขึ้น
ดพิงไปถึงสาวน้ำชาชีระนัท
ล่าสุดน้ำชาก็ออกมายอมรับนะว่ารู้สึกไม่ดีเหมือนกันรู้สึกโมโหเหมือนกัน
ทำไมเป็นรุ่นน้องถึงไม่มีสัมมาคารวะล่ะคะปันขา
เรื่องร้อนๆออนไลน์ระอุขึ้นหลังจากนักแสดงสาวหน้าแบ๊วปันปันสุทัตตาโพสต์ภาพใบหน้าช่วงคอครึ่งล่างใครคนหนึ่ง
พร้อมลงแคปชั่นสุดหยาบคายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ชื่อปันปัน underscore สุทัตตา
จนนักสืบโซเชียลค้นหาคำตอบมายืนยัน ว่าคนในภาพที่ถูกด่าก็คือนักแสดงสาวรุ่นพี่น้ำชาชีรณัฐที่กำลังมีผลงานซีรีส์เรื่องหนึ่งกับมาร์ชจุฑาวุฒิอดีตหวานใจของปันปันนั่นเอง
ไทยรัฐออนไลน์ต่อสายตรงถึงน้ำชาเพื่อสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเธอยอมรับว่ารู้สึกไม่พอใจนักแสดงสาวรุ่นน้องที่อายุอ่อนกว่า สิบ ปี ที่โพสต์รูปพร้อมข้อความไม่เหมาะสม ดูเหมือนเป็นเด็กไม่มีสัมมาคารวะ และยอมรับว่าสนิทสนมกับม้าจริง เพราะเล่นละครด้วยกัน แต่เธอเองก็มีแฟนอยู่แล้ว
และหลังจากเกิดเรื่องขึ้นหนุ่มมาร์ชได้โทรมาขอโทษเพราะเป็นห่วงความรู้สึกอีกทั้งน้ำชาได้ปรึกษากับต้นสังกัดแล้วและกำลังรอฟังสาวปันปันว่าจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรค่ะ ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยว่าปันปันยอมรับว่าเป็นคนโพสต์รูปและเขียนข้อความเองโดยตอนนั้นได้ยินอะไรมาก็เขียนทันทีแต่พอโพสต์แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องจึงตัดสินใจลบโพสต์นั้นทิ้งซึ่งตอนนี้ปันปันได้ไลน์ไปขอเบอร์น้ำชาเพื่อจะโทรไปขอโทษแล้ว
น้ำชาเนี่ยมีแฟนแล้วนะจ๊ะ เออ คุณค่ะ อะไรคะ เออ ยังไง คะ แต่ว่า เอ อแต่ในอินส ตาแกรม เหลือบตามาดูข้างล่าง โอ้ โหคอมเมนต์รุนแรงซะยิ่งกว่าอะ ไรทั้งหมด
พูดออกอากาศไม่ได้เนอะ ถ้าใครอยากจะทราบก็ไปสไลด์ไอจีดูแล้วกันไม่สามารถที่จะพูดออกอากาศได้จริงๆ